อันนั้นยังไม่สุดหรอกอะไรนะน่ากลัวขนาดนั้นยังไม่สุดอีกเหรอ
นี่ใกล้ใกล้บ้านผมบ้างเนี่ยอยู่แถวหนองจอกกรุงเทพมหานครมีผู้ชายคนหนึ่ง
ทำทีไปรอเพื่อนแล้วหลังจากนั้นเขาก็ก็ทำแบบนี้ครับ
ลวกก๋วยเตี๋ยวฮะทำทีมารอเพื่อนแล้วก็นะครับ
เอามือจับลวกก๋วยเตี๋ยวซะอย่างนั้นผู้สื่อข่าวนะครับ
ไปที่บ้านหลังนี้อยู่ที่หนองจอกกรุงเทพมหานครบ้านหลังใหญ่นะ
มีการต่อเติมพื้นที่รอบดัดแปลงเป็นหอพักแบ่งให้เช่า
นางสาวสุกัญญาสาขากูลอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของเล่าบอกว่า
คือส่วนใหญ่คนมาเช่าที่นี่เป็นผู้หญิงด้วยนะเป็นแคดดี้สนามกอล์ฟ

วันเกิดเหตุผู้ชายคนนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้จักหรอกเดินผ่านมาแล้วเข้ามา
เข้ามาเสร็จปั๊บตอนนั้นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อนคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหม
นะครับผู้ชายคนนี้ก็เข้าไปคุยนะอ้างว่าเขาเนี่ยมารอเพื่อนนะครับ
แล้วก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละท่าทางมีพิรุษ
พอเธอเปิดประตูบ้านออกมาผู้ชายคนนี้ยิ้มให้เมื่อกี้โบกนะข่าว
ข่าวเมื่อกี้โบกมือให้นะคนนี้ยิ้มให้นะครับ
ก็คิดว่าเป็นเพื่อนกันนึกว่าผู้หญิงที่นั่งกับผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนกัน
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ออกไปข้างนอกกลับมาก็ไม่เจอผู้ชายคนนี้แล้ว
ก็ถามกับผู้หญิงว่ารู้จักกันไหมเขาตอบว่าไม่รู้จัก
เอาเท่านั้นแหละก็เลยรีบไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ไม่สบายใจจนถึงตอนนี้แล้วครับอยากให้ตำรวจมาจับให้หน่อยครับ
ก็เริ่มสงสัยว่าอ้าวถ้าไม่รู้จักกันแล้วมันคือใคร
ทำไมถึงกล้าเข้ามาถึงที่หน้าบ้านเรา ก็เลยมาดูกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้าน
ก็ไล่ดูรูปดูภาพไปก็เป็นอย่างในคลิปเลย
ความปลอดภัยอันดับหนึ่งค่ะค่ะแล้วก็ไม่อยากให้ไปทำอย่างนี้กับที่อื่นด้วย

กลัวเรื่องเหตุร้ายแรงกว่านี้ใช่ไหมครับ ใช่
มันอาจจะไม่ใช่แค่แบบ คุกคามทางเพศอาจจะรวมไปถึงการทำอย่างอื่นที่มันรุนแรงมากขึ้นนะคะ